ค่ะสำหรับเติ้ลธนพลนะคะหนุ่มคนนี้เนี่ยหายหน้าหายตาไป
หลังจากที่ผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระเมื่อปีที่แล้วพร้อมกับข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เรื่องธุรกิจคาแคร์รถสปอร์ตนะคะล่าสุดกลับมารับงานแสดงอีกครั้งนะคะ
และเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยไม่ได้เจ๊งอย่างที่ข่าวลือนะส่วนกวนเพื่อนพระเอกรุ่นกันกันตถาวรอ้วนรังสิตยังได้เจอกันอยู่หรือเปล่า
แล้วเมื่อไหร่เจ้าตัวจะเปิดตัวหวานใจสักทีหนึ่งไปฟังกันเลยค่ะ
กว่าสองปีเกือบสองปีแล้วก็แบ่งแบ่งเป็นอย่างละครึ่งครึ่งครึ่งก่อนงานในวงการเราก็ยังรับอยู่แล้วงานธุรกิจเราก็ทำด้วยฮะ
ค่ะธุรกิจเป็นไงบ้างคะ ก็กำลังไปได้ดีฮะก็เป็นพวกเกี่ยวกับอาหารหรืออาหารเสริมประมาณนี้ครับ
เพื่อนล่ะคะที่แบบคุณกันตาถาวรอะไรยังเจอกันอยู่ไหมคะแวดนี้
เจอครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องร่วมงานกันในในรายการ
ที่เราต้องมีการชกมวย แซวคุณกันคุณอะไรนะแฟนเกาหลีน่ะ
คุณอ้วนไหมคะแต่งงแต่งงานกันหมดแล้วตอนนี้ เขาก็มีเขาก็ไปกันหมดแล้ว ก็ อืม
ขอให้โชคดี แค่นี้เลยแต่ผมผมดูรายการของคุณกันอยู่นะ
รายการที่ไปกับคุณพลอยก็สนุกดีครับน่ารักน่ารัก
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันแต่ก็ติดตามผลงานกันแบบนี้แหละนะคะ
สำหรับเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันนะเดี๋ยวรอติดตามผลงานของคุณเติ้ล